นี้มีชาวบ้านมาแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ว่ามีผู้สูงอายุขึ้นไปหาของป่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวที่จังหวัดบึงกาล

ก็ต้องปูพรมในการค้นหาผู้สูงอายุรายนี้ทั้งคืน
กระทั่งมาพบตัวแล้วตอนเช้า
ในสภาพที่เสียชีวิตท่าโก้งโค้งแบบนี้นะคุณ
ตำรวจสพบุงคล้าจังหวัดบึงกาลนะครับ
เข้าตรวจสอบสภาพศพของนายกัณหาจูมวงอายุเจ็ดสิบปี
เป็นชาวบ้านขามเปี้ยตำบลบุงคล้า

บอกว่าเมื่อวานนี้ นายกัณหาขึ้นไปหาของป่า
แล้วจากนั้นหายตัวไปเลยไม่ได้กลับบ้าน

ศพเสียชีวิตในสภาพร่างกายถูกเผา
ศพเหมือนโก้งโค้งคว่ำหน้านะครับอยู่กับพื้นดิน
เสื้อผ้าที่สวมใส่โดนไฟไหม้ทั้งหมด
ผิวหนังผู้พองทั้งตัวและที่เท้าทั้งสองข้าง
มีซากรองเท้าบูธที่โดนไฟไหม้จนละลายติดเท้าอยู่
โดยจุดที่พบศพนะครับเป็นพื้นที่โล่งแจ้ง
ห่างจากสำนักงานเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวประมาณ สี่ กิโลเมตร
แล้วก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปบนสรรเขา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเดินเท้าไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงจึงไปถึง
ได้มีการตรวจสอบแล้วก็สำรวจพื้นที่โดยรอบ
ไปพบกระเป๋าสะพายสัมภาระของผู้เสียชีวิตตกอยู่

แล้วก็พบผ้าขาวม้าผูกถังสีขาวห้อยไว้ใต้หน้าผา
ที่มีพึ่งหลวงทำรังขนาดใหญ่เกาะอยู่
สอบถามนางสลิดพรมวงอายุหกสิบปีซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่กรีดยางเสร็จแล้วทุกวัน
ผู้ตายจะขึ้นเขาไปหาของป่า
กับกลุ่มเพื่อนเป็นประจำไปแบบนี้ทุกครั้งนะครับ
บางครั้งก็จะได้เห็ดมาบ้างได้หน่อไม้มาบ้าง

แล้วก็จะกลับเข้าบ้านในช่วงเย็นของทุกวัน
แต่เมื่อวานนี้ไม่เห็นกลับมาตามปกติ

แล้วก็เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าให้ช่วยออกตามหา

เจ้าหน้าที่คาดว่านายกัณหาน่าจะก่อไฟ
เพื่อจะสุมควันรมรังพึ่ง
แต่ขณะนั้นพึ่งมันอาจจะแตกรังนะครับ

ทำให้นายกัณหาทิ้งสัมภาระวิ่งหนีหวังเอาตัวรอด
แต่ก็หนีไม่พ้นจนล้มลงกลางลานโล่ง
แล้วก็ถูกพึ่งรุมต่อยจนฤทธิ์เหล็กในของพึ่ง
อาจจะทำให้เสียชีวิตได้
ก่อนที่ไฟที่นายกัณหาถือไปด้วยนะฮะที่ก่อไล่พึ่งเนี่ย
จะลุกลามมาไหม้ศพตัวเอง

นอนโก้งโค้งคว่ำหน้าเสียชีวิตอย่างเวทนาแบบนี้นะครับ
ทรมานจากโดนพึ่งต่อยแล้วก็มาโดนไฟคลอกแบบนี้อีก